ต้องมาเตือนกันสำหรับใครที่ชอบไปงานปาร์ตี้
แล้วก็ไปร่วมการแข่งขันดื่มเบียร์

ระวังร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกัน

ใครดื่มหมดก่อนได้เงินรางวัลไปนะฮะ
หน้าเวทีใครกินหมดก่อนก็ชนะไปก็มีผู้ชายคนหนึ่งกินหมดเร็วมากแบบรวดเดียวหมดเลยครับ
พอหมดปุ๊บตัวเขาแข็งเกร็งล้มหน้าฟาดกับพื้นชักมือหงิกมืองอครับคุณผู้ชม
แล้วก็มีเบียร์เนี่ยมันไหลออกมาทางปากทางจมูกแล้วหมดสติไปเลยครับ
ก็รอรถพยาบาลไปรับในการช่วยเหลือตรงนั้นอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีครับ
แต่ชีพจรไม่ตอบสนองสุดท้ายเขาเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมนะฮะ
มีคนตายจากการแข่งขันดื่มเร็วแล้วโดยคนที่เสียชีวิตนั้นก็ลงแข่งด้วย
พอดื่มหมดเหยื่อปุ๊บน้องก็เซแล้วก็ล้มหมดสติไปเลย
เมื่อก่อนผมก็เคยแข่งหลายครั้งด้วยแต่ก็รอดมาได้ตอนนี้ใครชวนจะไม่เอาอีกแล้วนะครับ
แหลปอธิบายแบบนี้ว่าร่างกายคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน
บางคนอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้แต่บางคนเนี่ยฮะเสียชีวิตเลยครับ
เพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอลนั้นจะออกฤทธิ์ในการกดประสาทส่วนกลาง
ถ้ากระดกเร็วทำให้แอลกอฮอลในเลือดนั้นมันเพิ่มขึ้นแบบสูงอย่างรวดเร็ว
ต่อการสำลักอาเจียนหายใจไม่ออกหยุดหายใจหมดสติแล้วถึงขั้นกับตายได้นะครับ
เวลาเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ
จะทำให้เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ นะครับ
ซึ่งมันจะมีระดับแอลกอฮอล์เข้าสู่กระแสเลือดนะครับ
สูงขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่เรากระดกกระดกไปเนี่ยนะครับ
สุดท้ายมันจะทำให้เกิดการไปกดระบบประสาทส่วนกลางนะครับ
คล้ายๆโดนยาสลบอะเนาะ พอกดประสาทส่วนกลางเสร็จปุ๊บเนี่ย
บางคนก็อาเจียนนะครับ หยุดหายใจนะครับ
จนทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ เหมือนรายนี้
มีข้อมูลเสริมนิดนึงที่ถึงขั้นกับเสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกแบบนี้ว่าถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดมันมากกว่าสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ผู้ดื่มอาจจะเกิดอาการเหมือนสับสนครับ
ถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดมากกว่า สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เริ่มจะมีอาการง่วงสับสนงงงวยและซึม
แต่ถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดมากกว่าห้าร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
นั่นมันคืออาจทำให้คุณสลบหมดสติช็อกหัวใจหยุดเต้น

ดังนั้นถ้าคุณไม่เคยดื่มเบียร์แล้วอย่าไปแข่งดื่มเบียร์เร็วโดยเด็ดขาด
การดื่มแอลกอฮอลทุกยี่ห้อนะคะไม่ต้องเป็นไม่ใช่ทุกประเภทเบียร์ไวน์เหล้าอะไรก็ตามเนี่ย

มันอาจจะเกิดอาการช็อกจากตรงนั้นได้
ใช่ค่ะ ร่างกายไม่พร้อมอย่าไปแข่งขันแบบนี้นะครับ ถูกต้อง